สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์
เช้านี้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้น
เพราะว่ามีการเตรียมห้องรับรองพิเศษค่ะ
ขณะที่อาน้ำอ้อยนั้นก็เปิดเผยอาการของปอว่าตอนนี้ยังทรงตัวค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยจากนายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวศสิริ
จากหน่วยโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
หนึ่งในทีมแพทย์ที่รักษาปอทฤษฎีได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
พบการติดเชื้อที่ปอดด้านซ้ายที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ระบุว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมแพทย์ยังคงเฝ้าติดตามอาการพระเอกดังอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะอาการปอดติดเชื้อค่ะซึ่งยังคงยืนยันว่าไม่ได้ร้ายแรงมากนัก
และกล่าวว่าการรักษามาถูกทางแล้วซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติม
จะมีการประกาศจากทีมแพทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ทั้งนี้ค่ะอาน้ำอ้อยยังได้วอนไปถึงบุคคลภายนอกที่ติดตามไปที่บ้านพักของปอ
เพื่อดักรอถ่ายภาพน้องมะลิว่าถือเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวมากเกินไป
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะได้พูดคุยกับบุคคลดังกล่าวให้หยุดการกระทำนี้
ซึ่งขณะนี้นะคะเพื่อนบ้านได้ช่วยกันสอดส่องไม่ให้มีบุคคลแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน
และครอบครัวกำลังปรึกษากันว่าจะย้ายที่พักเพื่อความปลอดภัยของน้องมะลิ

ทีมแพทย์เนี่ย บอกบอกได้เลยพูดแทนได้เลยว่าคือเราเรามีความรู้สึกว่าทีมแพทย์เขาไม่ทอดทิ้ง
มีมีความรู้สึกอย่างเดียวคือทีมแพทย์สู้ไปกับปอนะครับ
ทั้งหมดก็น่าพอใจที่เขาเข้าดูแลอย่างใกล้ชิดและเฝ้าระวังเหมือนเดิม
แต่สภาวะที่ต้องพูดคือเหมือนคงเดิมคืออยู่ในภาวะวิกฤตเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทีมแพทย์จะเป็นคนรวบรวมให้นะครับ

ได้เห็นจริงๆเนี่ย จะได้เห็นเลยว่าทีมแพทย์เนี่ยอยู่ตรงข้างในเนี่ยในห้องคุณปอน
ห้องปอเนี่ยจะมีประมาณเฉพาะแพทย์เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คน
และพยาบาลอีก แปดถึงสิบ คน นะครับก็เฝ้าระวังอยู่ เท่านั้นเอง
แล้วก็เกรงว่าอาการติดเชื้อไม่ได้มีเพิ่มมากขึ้นเพียงแต่กังวลว่าอย่ามี นะครับ
น้องมะลิก็ทุกคนก็เห็นว่าเป็นเป็นอะไรอะเป็นขวัญใจนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็ดูน่ารักสดชื่นตลอด
ทุกคนที่พบเห็นเนี่ยก็จะ อด เทใจรักไม่ได้นะครับ
แต่ว่าก็ต้องขอความเห็นใจด้วยนะคะ
ในขณะที่ครอบครัวเนี่ยยังคุณพ่อเขาปอยังอยู่ตรงนี้

เพราะฉะนั้นมะลิเนี่ยจะเป็นเครื่องยึดเหนียวพ่อแม่ลูก
ก็เลยขอความกรุณาว่า ภาพที่ได้ก็ควรจะเป็นภาพที่วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเรารอภาพที่สมบูรณ์สุดคือ สามคน นะฮะ
ส่วนที่บ้านหรือที่ออฟฟิศเนี่ยแถวบริเวณนั้นนะแถวลาดพร้าวขอความร่วมมือไม่สมควรเข้าไป